สวัสดีค่ะหมอไก่พอพาทินีนะคะวิธีการทำบุญเสริมดวงชะตาค่ะก็มีมากมายหลากหลายวิธีนะคะแต่วิธีที่ทำแล้วได้ผลจริงแล้วก็เป็นวิธีการเสริมดวงชะตาโดยตรงค่ะนั่นก็คือการทำบุญด้วยการตักบาตรนะคะซึ่งการทำบุญตักบาตรของแต่ละวันเกิดก็จะแตกต่างกันไปค่ะแต่ที่แน่ๆก็คือทำแล้วดวงชะตาจะดีขึ้นอย่างแน่นอนเลยนะคะ
หากใครอยากจะดวงดีแล้วตั้งใจฟังหมอไก่ให้ดีๆเลยนะคะสำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะพื้นฐานดวงชะตาค่ะคุณเป็นคนที่มีความเพียรพยายามสูงมากนะคะเป็นคนที่มีความสามารถมากค่ะก็เลยทำให้มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จรุ่งโรจน์ตั้งแต่อายุยังไม่มากค่ะหมอไก่ขอแนะนำนะคะให้คุณทำบุญตักบาตรในวันอาทิตย์ด้วยการถวายอาหารที่มีรสจัดหรือว่ารสเผ็ดนะคะแล้วก็ถวายดอกไม้สีแดง
เสริมดวงชะตาได้อย่างดีมากเลยค่ะสำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์นะคะ
พื้นฐานดวงชะตาคุณเป็นคนที่มีความสามารถเช่นเดียวกันค่ะ
แต่ว่าจะติดอยู่นิดนึงนะคะตรงที่ว่าเป็นคนอ่อนไหว
แล้วก็อาจจะแคร์สังคมมากเกินไปนิดนึงนะคะ
ลับในการเสริมดวงหมอไก่ขอแนะนำให้คุณตักบาทในวันจันทร์ค่ะ
แล้วก็ให้ถวายอาหารที่เป็นน้ำน้ำเป็นของเหลวนะคะ
แล้วก็ถวายดอกไม้ที่มีสีขาวค่ะ
จะเป็นการเสริมดวงชะตาของคนที่เกิดในวันจันทร์โดยตรงค่ะ
ต่อมาคือคนที่เกิดในวันอังคารนะคะ
คนที่เกิดในวันอังคารพื้นฐานดวงชะตาของคุณ
คุณเป็นคนที่มีความขยันมากกว่าคนอื่นค่ะ
คุณจะสู้ยิบตาจนกว่าที่จะประสบความสำเร็จนะคะ

หมอไก่ขอแนะนำให้คุณตักบาทในวันอังคารนะคะ
แล้วก็ถวายอาหารที่มีแกนกลาง
เช่นพวกกระดูกหมูหรือว่าปลาหมึกค่ะ
แล้วก็ให้ถวายดอกไม้สีชมพูนะคะ
จะเป็นการเสริมดวงชะตาของคนที่เกิดในวันอังคารโดยตรงนั่นเองค่ะ

คุณเป็นคนที่มีความสามารถที่หลากหลายค่ะ
ทำให้ไม่ว่าคุณจะไปอยู่ที่ไหนนะคะ
ก็มีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้า
มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ไม่ยากค่ะ

หมอไก่ขอแนะนำให้คุณตักบาทในวันพุธ

แล้วก็ถ้ามีโอกาสได้ถวายผลไม้
ในครั้งเดียวกันก็จะดีมากมากเลยค่ะ
ต่อมาคือคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะคะ

คุณเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงค่ะ

ขอแนะนำให้คุณตักบาทในวันพระรหัสบดีค่ะ

แต่ขอให้มีขนมหวานร่วมด้วยนะคะ
แล้วถ้ามีโอกาสได้ถวายดอกดาวเรือง

ก็จะเป็นการเสริมดวงชะตาได้อย่างดีมากๆเลยค่ะ
ต่อมาคือคนที่เกิดในวันศุกร์ค่ะ

เป็นคนเก่งแต่ไม่ค่อยแสดงออกนะคะคนเกิดวันศุกร์จะเป็นคนที่ถูก
ฉลกกับงานเบื้องหลังค่ะหากคุณทำงานแบบไม่ต้องออกหน้า
อันนี้จะดีแล้วก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากนะคะ
หมอไก่ขอแนะนำให้คุณค่ะทำบุญตักบาตรในวันศุกร์
ด้วยการถวายอาหารที่มีกะทิเป็นส่วนผสมและถวายผลไม้จำนวนหกลูกนะคะ
จะเป็นการเสริมดวงชะตาของคนที่เกิดในวันศุกร์โดยตรงนั่นเองค่ะ
และคนที่เกิดในวันเสาร์นะคะพื้นฐานดวงชะตาของคุณ
คุณเป็นคนที่ชอบทำอะไรด้วยตัวของคุณเองค่ะ
ไม่ค่อยชอบที่จะไปพึ่งพาหรือว่าไปขอความช่วยเหลือจากคนอื่นนะคะ
คุณจึงมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จด้วยน้ำพักน้ำแรงค่ะ
ลับการเสริมดวงหมอไก่ขอแนะนำให้คุณตักบาทในวันเสาร์นะคะ
ด้วยการถวายของหมักดองค่ะและถ้าได้ถวายดอกไม้สีม่วงร่วมด้วย
ก็จะเป็นการเสริมดวงชะตาได้อย่างดีมากๆเลยค่ะ หมอไก่ขออนุโมทนาบุญล่วงหน้าเลยนะคะ
สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนค่ะและพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามและการรับชมตลอดข่าว สัญจรทั่วอาทิศเกาะติดทั่วไทย อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ จะได้ไม่พลาดข่าวอาร
ทุกเช้าและสามารถดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง